ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งโพสต์คลิปเอาไว้ตอนที่ขึ้นรถแท็กซี่ ค่ะ
บอกว่ากรมการขนส่งทางบกช่วยดำเนินการตรวจสอบเอาผิดให้หน่อยเถอะ
คิดว่าจะปลอดภัยเรียกรถแท็กซี่ ขึ้นไปบนรถโชเฟอร์เนี่ย ค่ะ
ดื่มน้ำกระท่อมโชว์ แล้วชวนคุยแต่เรื่องลามกอนาจารย์เรื่องเพศ
เอาไปดูคลิปที่เธออัดเอาไว้นะฮะ จริงๆผู้หญิงมันแก่ไว้ อายุสี่สิบก็มี ทรงหายหมดแล้ว แล้วมีผัวนะ เราโดนกระแทกหายหมดแล้ว ผู้ชายเนี่ยมันอยู่ไงจะอยู่ยังไง ผู้ชายไม่เหี่ยวนะ ถ้าคนดูแลร่างกายดีๆอย่างลุงเนี่ย อายุป่านนี้นะหกสิบแล้วขึ้นแล้วเนี่ย
เก็บไปบอกคนที่บ้านดีไหมคะเรื่องนี้ มันมันใช่เรื่องเหรอต้องไปพูดไปเล่า
เรื่องของคุณ นี่เจ้าของคลิปนะฮะ บอกว่าอาการนี่ดูเหมือนแบบเหมือนคนมึนเมาด้วยนะสุดท้ายเนี่ยเขาดื่มน้ำต้มใบกระท่อมนะฮะหรือไม่รู้จะมีอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่า อ้อ
เอาเป็นว่าลุงอยู่ที่ไหนเนี่ยยังไงลุงก็ เตรียมตัวหน่อยนะเผื่อกรมการขนส่งทางบกเขาเขาหาตัวอยู่นะฮะ เราได้คุยกับเจ้าของคลิปนะครับคุณเกื้อนะฮะ เธอบอกว่าตอนนั้นนั่งรถแท็กซี่ไปนะครับ
จากอ้อมใหญ่เนี่ยจะไปบางยี่เรืออยู่บนรถประมาณหนึ่งชั่วโมงทีนี้ฝนมันตกหนักมากนะรถติดด้วย ตลอดเวลาที่อยู่บนรถเนี่ยโชเฟอร์คนนี้เนี่ยลุงคนนี้
ชวนคุยแต่เรื่องลามกอนาจารย์เรื่องทางเพศ แล้วคุณเกื้อบอก นี่เขาก็จะเขาดูไม่ออกเลยว่าคุณเกื้อเขาเป็นสาวหล่อ
ก็ยังชวนคุยแต่เรื่องพวกนี้ แล้วก็เปิดเพลงอย่างเงี้ยนี่นะฮะ แล้วก็วนคุยแต่เรื่องนี้ สลับไปสลับมาอยู่แบบเนี้ยบางช่วงยกขวดน้ำต้มใบกระท่อมเนี่ยขึ้นมาดื่มอีก บอกเนี่ยขับรถแบบนี้ดื่มน้ำต้มใบกระท่อมแบบนี้มาสามสิบปีแล้ว นะ อืม
ดื่มตั้งแต่ยังไม่ถูกกฎหมาย จนตอนนี้ถูกกฎหมาย คือถูกกฎหมายแต่คุณก็ไม่ได้นะฮะ คะ อ้าว
เขาไม่ให้ดื่มตอนขับขี่ไม่ใช่เหรอ คือมันจะทำให้คุณคุมสติไม่ได้นะเวลาขับรถนะ เอาลองฟังคุณเกื้อหน่อยนะฮะ อืม
บางแค ก็อันนั้นจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าที่นั่งอยู่กับเขา แล้วก็มีการแบบว่าเขาได้ พูดคุยตลอดทางเลยอะไม่ได้พักเลยอะฮะ
แล้วก็มีจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาจะเล่าถึงเรื่องอ่าแสดงความ
เป็นโรคจิตออกมาด้วยการเล่าเรื่องลามก จำทะเบียนได้ไหมคะ อ่า
เป็นห้าห้าแปดเจ็ดเก้าค่ะ อืมแท็กซี่สี
สีอะไรนะคะ ครับ สีขาวคาดชมพูฮะ
ขาวผ้าชมพูห้าแปดเจ็ดเก้าเนาะ คุณเกื้อบอกอุตส่าห์เลือกใช้บริการแท็กซี่
เพราะฝนมันตก นะเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสะดวกในการเดินทาง
เจอหนักกว่าเดิมอีก ก็ฝากกรมการขนส่งทางบกตรวจสอบให้หน่อย
คือบางทีชวนผู้โดยสารคุยมันก็ได้นะแต่หนึ่งก็ต้องดูนะว่าผู้โดยสารอยากคุยกับเราหรือเปล่า
และสองเรื่องที่จะคุยเนี่ยเลือกให้มันดีนะคะ
สภาพอากาศอะไรเนี่ยว่าไปเรื่องอะไรที่มันจะแนวโน้มไปทางตีกันทะเลาะกันอะไรเงี้ย เก็บไว้ ขับรถนิ่งๆก็ได้นะคะครับ